เมื่อวานนี้สักประมาณสิบแปดนาฬิกาค่ะ
ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานน้ำหอมย่านลาดกระบังนะคุณผู้ชม
แล้วคือใกล้กับโรงงานมิงตี้เนี่ยสักประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะครับ
เพราะดีมากตอนนั้นคือตอนที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่สามารถระดมโฟมเข้าไปช่วยดับเพลิงที่จุดเกิดเหตุได้ทัน
จนถึงตอนนี้นะคะคุณผู้ชมสักประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ไฟเพลิงสงบลงแล้วนะคะแต่ถามว่าชาวบ้านแถวนั้นน่ะ
ใจหายวาบเลย เออความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก นั่นสิฮะ
แล้วจุดเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยสองจุดมิงตี้กับโรงพยาบาลผลิตน้ำหอม
ใกล้กันเลยไม่ไกลนะยี่สิบกิโลเมตรแล้วเห็นไหมคะ
ควันสีดำหนาทึบพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าแบบนี้
สิ่งที่ตามมาคืออะไรล่ะมลพิษคนแถวนั้นเขาจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง
โรงงานที่เกิดเพลิงไหม้ก็คือโรงงานบริษัท
ลาดกระบังโซนสามเขตลาดกระบังกรุงเทพค่ะ
ลักษณะของโกดังเนี่ยเป็นโกดังชั้นเดียวเก็บสินค้าประเภทน้ำหอม
เห็นไหมคุณผู้ชมเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงแล้วก็รวดเร็วมาก
ควันดำหนาทึบลอยขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะ
แล้วเนื่องจากโรงงานนี้เป็นโรงงานผลิตน้ำหอมสบู่แชมพู
เพราะฉะนั้นส่วนประกอบหลักคือแอลกอฮอล์
ตอนที่เกิดเหตุมีแอลกอฮอลเก็บอยู่ในโกดังสักประมาณเจ็ดหมื่นลิตร
แต่ส่วนใหญ่บรรจุอยู่ในถังขนาดสองร้อยลิตรค่ะ
ก็เลยทำให้สามารถที่จะเคลื่อนย้ายแอลกอฮอลเหล่านี้
ออกมาอยู่ด้านนอกโกดังได้ทันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็มีการระดมรถน้ำดับเพลิงถึงสามสิบแปดคัน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกู้ภัยลาดกระบังกว่าร้อยสามสิบคนค่ะ
มาช่วยการใช้โฟมฉีดเข้าไปในจุดที่เกิดเพลิงไหม้นะคะ
และอย่างที่บอกไปค่ะอย่างน้อยเนี่ยในสถานการณ์ร้ายก็ยังมีเรื่องดีนะคะ
เพราะสามารถระดมรถฉีดโฟมเข้าไปได้ทัน
เพราะเนื่องจากว่าจุดที่เกิดเพลิงไหม้โรงงานน้ำหอมตรงนี้เนี่ย
อยู่ไม่ไกลจากบริษัทมิงตี้
ก็คือโรงงานมิงตี้ที่สมุทรประการที่เกิดเพลิงไหม้ก่อนหน้านี้
ห่างกันสักประมาณยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรนะคะ
ตอนที่เกิดเพลิงไหม้มันโหมกระหน่ำรุนแรงมาก
โครงสร้างของโกดังทำท่าเหมือนว่าจะซุดตัวลงมา
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะดับเพลิงค่ะ
แต่ต้องยืนดับเพลิงจากภายนอกนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งก็มีการทุบกำแพงบางส่วน
เพื่อเปิดช่องให้มองเห็นด้านในว่าจุดไหนบ้าง
ที่ถูกเพลิงไหม้ที่ถูกไฟไหม้
แล้วพยายามฉีดโฟมก็คือฉีดไปให้ตรงจุด
ไม่ใช่ว่าฉีดแบบหวานเดี๋ยวมันจะไม่ตรงจุดนะฮะ

สุดท้ายแล้วด้านนอกเขาก็ต้องช่วยกันอีกแรงหนึ่ง
ฉีดน้ำเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ลดอุณหภูมินะคะ
สุดท้ายแล้วเพลิงสงบลงสักประมาณสี่ทุ่ม
เมื่อคืนที่ผ่านมานะโครงสร้างอาคารก็เย็นตัวลง
ก็เลยทำให้ตัวอาคารไม่มีส่วนไหนที่พังถล่มลงมานะคะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพค่ะ

ร่วมกับผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะ
บอกว่าขณะเกิดเหตุมีคนงานอยู่สักประมาณร้อยสามสิบคน
แล้วกำลังจะเลิกงานช่วงสักประมาณหกโมงเย็นไง
มีการพบกลุ่มควันไฟออกมาจากคลังสินค้าเก็บหัวน้ำหอม

หาถังดับเพลิงมาช่วยกันฉีดเข้าไป
แต่ไม่ได้จริงค่ะไม่สามารถจริงค่ะ
สุดท้ายต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบ
ตอนนี้สาเหตุยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าเกิดจากอะไร
ต้องรอพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
แต่ยืนยันว่าเพลิงไหม้โรงงานลาดกระบังครั้งนี้
ไม่มีอันตรายเหมือนกรณีโรงงานมิงตี้ที่สมุทรปราการ

คือเพลิงมันแค่มันแค่ไฟไหม้มันได้ระเบิดออกมานะฮะ